ช่วงกลางวันแบบนี้ไปกินข้าวมันไก่กันหน่อยค่ะ

สั่งแบบเต็มที่เลยนะมีเค้กอีก

แต่พอถึงเวลาจ่ายตังค์แทนที่จะจ่ายชิ่งค่ะ

แต่พอตำรวจไปตามจับได้ที่บ้านนะ
สิบนิ้วประนมแล้วก้มกราบเลยค่ะ

นางสาวอรุณศรีสังทองอายุสามสิบหกปี

กราบแทบเท้าเจ้าของร้านข้าวมันไก่อิ่มเย็น
แล้วขอร้องด้วยอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะจ๊ะ
ร้องห่มร้องไห้อย่างสำนึกผิดค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้นางอรุณศรีพาทั้งลูกสาวลูกชายเนี่ยนะ
สั่งอาหารที่ร้านข้าวมันไก่อิ่มเย็นนี่แหละ
อยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
สั่งแบบเต็มที่เลยอันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณ
สั่งซะอิ่มแปร่เลยนะฮะในร้านอิ่มเย็นเนี่ยนะ
ซุปเปอร์พิเศษสามกล่องเห็นไหมไม่ใช่พิเศษธรรมดาด้วย
แล้วก็หยิบเค้กไปกินอีกสามชิ้น
รวมแล้วทั้งหมดเป็นเงินหกร้อยสี่สิบเก้าบาท
ทีนี้พอถึงเวลาเก็บตังค์
เอ้าบอกแบบนี้ค่ะนางสาวอรุณศรีบอกว่า

เดี๋ยวฉันไปเอาตังค์ของสามีฉันมาจ่ายให้นะ
แต่สุดท้ายนี่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วบรึ้นหนีหายไปเลย
คือเจ้าของร้านก็ใจดีให้ข้าวมันไก่กับเค้กไปก่อนใช่ไหม?
ก็เห็นมากับลูกด้วยไงลูกสองคนก็ให้ไปเรียบร้อยแล้ว
แต่สุดท้ายนี่คือเธอก็ไปเลยนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเดี๋ยวไปแจ้งตำรวจละกัน
ตำรวจก็ตามล่าตัวจนไปจับกลุ่มได้จับนางอรุณศรีได้ที่บ้าน
อยู่ในซอยผักบุ้งที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ
บ้านหลังนั้นเนี่ยนางสาวอรุณศรีเขาไปรับจ้างเลี้ยงวัวอยู่
พอโดนจับปั๊บน้ำตามาค่ะ
ห่มร้องไห้แบบสำนึกผิดแล้วก็บอกว่า
ขอโทษนะจ๊ะที่ฉันทำไปฉันไม่มีตังค์จ้ะ
ฉันต้องหาตังค์ให้ลูกไปซื้อข้าวกิน
แล้วก็มีเจ้าทุกข์อีกคนนึงด้วยนะมาแจ้งความเพิ่มเติม
โอ๊ยที่ร้านก็โดนหลอกกินฟรีเหมือนกัน
ที่ร้านเนี่ยเป็นร้านอาหารตามสั่ง
แล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้นางสาวอรุณศรีเนี่ย
เข้าไปสั่งอาหารแล้วเวลาเธอสั่ง
เธอจะสั่งแบบเยอะไงซุปเปอร์พิเศษเหมือนกัน
ใส่กล่องรวมแล้วประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
แต่พอระหว่างที่รอเนี่ยก็ขี่รถหนีออกไปเฉยเลย
ทีนี้นางสาวอรุณศรีก็ร้องห่มร้องไห้บอกว่า
ถ้าเกิดว่าฉันโดนจับเนี่ยใครจะดูแลลูกฉันล่ะจ๊ะ
เจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้ไม่ยอม

ใช่ต้องให้ตำรวจดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์

เพราะว่าตรวจฉี่เป็นสีม่วงก็โดนเรื่องยาเสพติดไป
ตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้
นี่เคยมีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวตกเป็นเหยื่อ
แต่ว่ารอบนั้นเนี่ยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาไม่เอาเรื่องไง
สงสารเด็กตำรวจก็เตือนไปรอบนั้นแล้วนะ
อย่าให้เห็นอีกนะอย่าให้ตำรวจเห็นว่าทำอีก
แต่สุดท้ายก็ยังทำรอบนี้เลยต้องโดนดำเนินคดีนะคะ ครับ